มันนึกถึงทีไรมันก็เจ็บ

แม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่แม่ก็ไปฟังใช่ไหมคะ

หลายๆสิ่งที่เขาแสดงออกกับเรากับเราเนี่ย
คือมันมันเจ็บอะ
ปีที่ผ่านมาเราและญาติทุกคนนะคะแบบ

เหมือนเราอาจจะแบบว่าทุกคนมีกรรมอะค่ะได้มาเจอกัน
และเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาตลอดนะคะ
คือทำใจคือสารแพ่งไม่คิดว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่อะไรยังไง

จบแล้วเราไม่ติดค้างกับลูก
ตอนที่คุณขอไม่ให้สารบังคับคดีคุณ

คุณอ้างชื่อวงตระกูลเทพอัศดิน
เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ไม่มีทางจะบิดพลิ้วหรอกนะ
ขอให้ศาลอย่าบังคับคดีเลย
เพื่อที่จะขอสู้ในอุทธรณ์และอาญา
เราเองเข้าใจเราก็ยังยอม
เรายอมรับทุกคนเคารพคำตัดสินศาลทุกอย่าง

คำมั่นสัญญาที่เขาเขียนด้วยลายมือเขาเองนะครับ

ทุกคนให้โอกาสมาเก้าปี

วันนี้เรายังคุยกันเรื่องของคดีนี้ต่อนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะไล่เรียงลำดับให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะ

แล้วทำไมถึงมีประเด็นที่แตกปลีกย่อยออกไปค่อนข้างมาก
จนเกิดการแถลงข่าวของทางราชสกุลนะคะ
ในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่นาทีนี้เอง
เดี๋ยวจะย้อนให้ฟังบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าการแถลงข่าวใช้เวลาระยะหนึ่งพอสมควร
เรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นมาจาก ความบังเอิญมาก
ไปทำข่าวค่ะไปทำข่าวที่ต่างจังหวัด
ไปทำเรื่องอื่นค่ะแล้วเพราะเอิญว่า
แหล่งข่าวในเรื่องอื่นที่น้องนักข่าวไปทำนั้น
คือหนึ่งในคุณแม่ของคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เมื่อปี ห้าสาม
ได้คุยถามสารทุกข์สุขดิบถามเรื่องครอบครัวถามเรื่องลูกต่าง
ก็เลยได้ทราบว่าเขาคือหนึ่งในคนที่สูญเสียในวันนั้น
เป็นที่มาของการถ่ายถามว่าคดีไปถึงไหน
แล้วก็อย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมในรายการ
พอรีดลำดับเหตุการณ์และบทสรุปของคดีมา
จึงเป็นที่มาของการเริ่มประเด็นนี้นะคะ
รายการรถปลดทุกข์เนี่ยเป็นคนได้ข่าวมา
ส่งต่อให้ถามตรงเปิดรายการก่อน

จนทำให้มีกระแสสังคม
เพื่อช่วยทวงถามความเป็นธรรมให้กับครอบครัวผู้บาดเจ็บด้วย

กับระยะเวลาเกือบเก้าปีเต็มในการสู้คดีนะคะ

สู้ในคดีอาญาสองศาล

เนื่องจากไม่มีสาระสำคัญเปลี่ยนแปลงในคดีนะคะ
อันนั้นคือคดีอาญาซึ่งคือคดีหลัก
แล้วก็มาที่คดีแพ่งคดีแพ่งสู้กันสามศาล
เพิ่งจะอ่านคำพิพากษาของคดีแพ่งในชั้น ดีกาไปเนี่ยแปดพฤษภาคมนะคะ
แต่ว่าขั้นตอนก่อนจะอ่านพฤษภาคมต้นปีหกสองที่ผ่านมา

จะใช้คำว่าไกล่เกลี่ยก็อาจจะได้นะคะที่ไม่แน่ใจภาษากฎหมาย
แต่ว่าเมื่อต้นปีเพิ่งพูดคุยกันแล้วก็ยังคงเป็นลักษณะที่ผู้เสียหาย
รู้สึกว่าคำพูด หลายครั้งที่ทำให้เหมือนเขาถูก กระทำซ้ำ
ต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นเป็นที่มาให้เกิดข่าวนี้ขึ้นในรอบนี้
แล้วก็ล่าสุดเป็นเหมือนเป็นประเด็นระหว่างทางขนานกันไปนะคะก็คือว่า
ในความคิดเห็นของประชาชนที่ติดตามข่าว
แต่ถ้าจะโยงจริงเนี่ยมีเอกสารอยู่ตัวหนึ่งค่ะ
เป็นคำขอทุเลานะคะถ้าพูดภาษาเราก็คือว่า
เป็นคำขอทุเลาว่าจะยังไม่ได้มีการจ่ายชดใช้ชดเชยอะไรกัน

ซึ่งในเนื้อความตามลายลักษณอักษรที่ว่านี้

มีการพูดถึงมีการพูดถึงวงตระกูล
แล้วก็พูดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในวงตระกูล
ในเอกสารที่ทนายจำเลยเป็นคนยื่นต่อศาล
เลยเป็นที่มาให้ประเด็นนี้ถูกจุดเป็นประเด็นคู่ขนาน
กับการทวงถามความยุติธรรมของคดี
วันนี้สามท่านคุยกันกับเราในรายการนะคะ

รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด

คืออาจารย์ติดตามข่าวแต่ยังไม่ได้จังหวะมาสักที
อันนี้รอบนี้อาจจะต้องขอความรู้ทางกฎหมาย
ซึ่งวันนี้มีคนให้ความรู้กฎหมายเพียบเลยในข่าวนะคะ

หนึ่งในคุณแม่ผู้เสียลูกไปจากเหตุการณ์นะคะ
คุณแม่ของคุณนรมนคุณนรมนคือคนขับรถตู้นะคะ

และอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นคนที่บาดเจ็บ

ได้ไปขมวดประเด็นแล้วก็ตามคดีต่อให้นะคะ

หรือว่าน้องตีนคุณวรรณยูเกรดชู

คือที่ต้องขออนุญาตใช้เวลาช่วงแรก
เพราะว่ามันมีความกระจัดกระจายอยู่พอสมควร
ในช่วง สามสี่ วันมานี้นะคะ
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ค่ะอาจารย์ปรเมฆ
พอไล่เรียงกันดูสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาล่าสุด

แต่ว่าประเด็นหลักไม่ได้เกี่ยวกับคดีโดยตรง ครับ
จะเกี่ยวข้องกับเหมือนมีการหยิบยื่น
แต่ว่าเป้าหมายมาที่ผู้เสียหายเป็นหลักนะคะ
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงลำดับดูแต่เบื้องต้นก่อน
เมื่อสักครู่นี้ทั้งคุณแม่นะคะ
ทั้งคุณตินก็นั่งชมอยู่ด้วย

เราพอจะบอกได้ไหมว่าถ้าเราได้คุยกัน
กับกลุ่มครอบครัวผู้เสียชีวิตและกลุ่มผู้บาดเจ็บ
คิดว่าเงินจำนวนที่ทางครอบครัว หยิบยื่นให้
เพื่อใช้ในการบังคับคดีนะคะ

คิดว่าจะตอบรับเงินจำนวนห้าแสนที่ว่าไหม
หรือขอคุยกันก่อนหรือยังไง
เป็นประเด็นต่อเนื่องจากแถลงเนาะ ครับครับ
จริงแล้วตอนนี้ยังพอ

ผมก็ยังไม่ได้คุยกับทางพี่หรือคนอื่นเลย
แต่ว่าถ้าพูดด้วยความรู้สึกของผมโดยตรงเนี่ย
ที่ออกมาในครั้งนี้เราไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะตั้งกองทุน

เขาไม่อยากให้เข้าบังคับคดีซึ่งก็เป็นเรื่องดี
แล้วเขาก็บอกว่าแต่เขายังไม่มีเงินพอ
ผมรู้สึกว่าจริงๆเอาเงินก้อนนี้
เอาไปมอบทางครอบครัวคุณ แพรวาน้องแพรวาดีกว่า
เพื่อที่จะได้นำมาจ่ายต่อสารอีกทีนึงซึ่ง
ซึ่งไม่จำเป็นต้องเอามาให้ทางเราเลยอะไรอย่างนี้ครับ

คุณแม่คุณแม่ทองภูลคิดว่า ยังไงคะ
ถ้าถ้าได้คุยกับหลายๆท่านซึ่งกลายเป็นครอบครัวกันไปแล้ว แปดเก้า

ถามความความรู้สึกของแม่นะคะ
ว่าจะรับเงินก้อนนี้มาได้ไหม
ในฐานะที่แม่เป็นคนที่ด้อยที่สุดในในในทั้งเก้าคนนะคะ

ไม่ใช่ว่าเป็นเงินน้อยนิดเงินมากนะคะ

แต่ มัน มันมันมันไม่มันไม่ได้มีค่าอะไรมากมายสำหรับแม่

เหมือนกับเป็นการหยิบยื่นน้ำใจนั่นแหละ
เมื่อรู้ว่าต้องเผชิญมาขนาดไหนนะคะ
แต่ว่าดิฉันสรุปถูกไหมถ้าผิดบอกนะคะ
คือคาดว่าคาดว่าเมื่อคุยกันแล้วก็อาจจะออกมาทางเดียวกัน

เพราะว่ารู้จักนิสัยใจคอกันหมดนะสู้คดีกันมา

ข้อเสนอของคุณตินก็คือว่าถ้า มีการหยิบยื่นความช่วยเหลือ
อาจจะอาจจะไปให้ทางครอบครัวของจำเลย อาจจะเป็นประโยชน์ ครับ
ประโยชน์มากกว่า ประโยชน์มากกว่า
คุณแม่ อาจารย์เดี๋ยวกลับมาคุยข้อกฎหมายนะ
คุณแม่ค่ะสองสามสี่วันผ่านไปแล้ว
ประเด็นทางสังคมช่วยกันทวงถามด้วยเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
แทนคนอื่นก็ได้นะเป็นยังไงคะความรู้สึกของคนสู้คดีมา
ก็ ดีใจนะคะที่ สังคม ในในประเทศไทยเราเนี่ยยัง
ยังให้ความสนใจกับ ข่าวที่ผ่านไปแล้วตั้งเก้าปี
เกือบเก้าปีนะฮะแบบลุกฮือมาเหมือนเหมือนกับ
ทั้งๆที่เราไม่ได้เจตนาที่จะให้มันเกิดอีตรงนี้

แต่ มันเหมือนกับ ในขณะขณะนี้
มันหนักกว่าหนักกว่า วันเกิดวันแรกอีก ถูกไหมฮะ
เกิดเหตุวันแรก เพราะตอนนี้แบบแบบมันกลายเป็นเจ็บทั้งสองฝ่าย
ถูกไหมคะ จริงแล้ว พวกเราก็ไม่ได้หมายหมายถึง
ขอประทานอภัยนะคะ ราชสกุลเราไม่กล้าก้าวก่าย เข้าใจค่ะ
เราไม่กล้าก้าวไก่ถึงถึงนั้นเรารู้ค่ะว่าใครเป็นบรรพบุรุษ

เราเราทราบดี เรารู้ว่าใครผิดใครถูก
เขาทำไมไม่ออกมาให้เร็วกว่านี้ ไม่ไม่ต้องอะไรอื่นหรอกค่ะ
ถ้าเราดำเนินคดีทีแรกเนี่ยเข้ามาหาเราแต่แรก
เราก็ยังไม่นั่นไม่ไม่ไม่ไม่บอบช้ำถึงทุกวันนี้
อันนี้มัน เหมือนมันนานเกินไป นานเกินไปที่เรา ที่เราจะ
เราต้องใช้สังคมเยียวยาเราทุกคนอย่างเงี้ยค่ะอย่างอาจารย์ทุกคน
ไม่ใช่ว่าเราตัดไปทั้งหมดไม่ใช่แล้วเราไม่ได้เหมาเหมารวมกับราชสกุล
แม้แต่นิดเดียว เ พราะเมื่อ กี้ฉันก็ฟังนะคะ เอ่อ เราหมายถึงคนทำผิด เข้า ใจค่ะ
การกระทำการคำพูดบางอย่างที่เราออกมามันก็เกิดจากตัวเรา
เกิดเป็นเรื่องจริงจากตัวเราแล้วก็เรามีเอกสารอะไรอย่างนี้ค่ะ
เข้าใจค่ะ ค่ะ ไม่เข้าใจเข้าใจทุกอย่างเลยคุณแม่
เข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเรียนขอถามคุณตินอีกคำถามหนึ่ง
เดี๋ยวมาเรื่องข้อกฎหมายแล้วคุณตินค่ะเดี๋ยวลองไล่เรียงกันดู
คือถ้าพูดถึงคนที่ไปสารครบทุกนัดเลยเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นแพ่งหรืออาญา
ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะจะมีคุณแม่ทองภูลนะคะ
จะมีคุณสุชาดาคุณแม่น้องตรองนะคะแล้วก็จะมีคุณโทโมโกะนะคะ
ซึ่งวันนี้คุณโทโมโกะตอนนี้กลับไปที่ญี่ปุ่นนะคะ
แล้วก็คุณแม่น้องตองช่วงนี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะไม่เป็นไร
ทีนี้อันนี้คือที่ไปสารทั้งหมดแต่ทีนี้มันจะมีขั้นตอนการไกล่เกลี่ย
ที่เรายังไม่ได้ไล่เรียงกันอย่างละเอียดค่ะติน จริงแล้วขั้นตอนการไกล่เกลี่ยเนี่ย ครับ
มันมันมันทำให้มันไกล่เกลี่ยนะคำว่าไกล่เกลี่ย
มันทำให้มานั่งแล้วเหมือนกับจบเรื่องให้เร็วขึ้น ครับ
พอใจทั้งสองฝ่ายยังมีความเป็นมิตรยังคุยกันได้
เราผ่านการไก่เกลี่ยมาทั้งหมดกี่ครั้งตินจำได้ไหมคะ เอ่อ
ถ้าที่ประสบการณ์ของตีนมันครั้งเดียวก็คือตอนกะทิแพ่ง
แต่ถ้าจริงแล้วเรามีกันสองสองรอบก็คือตอนอาญาใช่ครับ
แต่ตอนอาญาตินไม่ได้อยู่ครบเพราะเรารู้สึกว่า
วันแรกที่เราเจอจากคดีอาญาที่เขาขอเชิญชวนให้เราเข้าไกลเกลี่ยเนี่ย
ผมรู้สึกมันเจ็บปวดไปอะ อะไรอะไรคือความเจ็บปวดขั้นตอนนั้นคะมันมันไม่น่าจะ ไม่น่าจะ
พูดได้หรือเปล่า มันไม่น่าจะเจ็บปวดในชั้นไกล่เกลี่ยอะอันไหนพูดได้ไม่ได้อาจารย์อาจารย์คะอัน ไหนพูดไม่ได้สะกิดนะ ใช่เมื่อกี้ที่ที่เรา ที่เล่าฟังเมื่อกี้ว่าอันตรงนั้นไม่คงพูดไม่ ควรพูด นะครับแต่ ว่าเขาไม่สบายใจ กับดูลักษณะวิธีการไกล่เกลี่ยดูเขาไม่ค่อยไม่ค่อย happy เท่าอ๋ออ่า อ่า อ่า ผมรู้สึกว่า
วันนั้นจะเป็นวันที่เราจะฟังคำพิพากษาครั้งแรกกันแล้ว
ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สองปีเรารอ

สองปีเรารอมาเรารอทุกอย่างแต่อยู่มาบอกว่า
ไก่เกลี่ยสิเราจะได้จะได้จะได้ไม่ต้องให้เด็กติดคดีหรืออะไรอย่างนี้
มันรู้สึกแบบ มันเกินไปกับความรู้สึก
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเรียนผู้แทนนะคะ
ถ้าผิดแล้วบอกคือความไม่สบายใจย่อมเกิดขึ้นได้
ถูกไหมคะมันไม่มีผิดไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ
กฎหมายเอาผิดไม่ได้นะเรื่องความรู้สึกนะ
ทีนี้เรารู้สึกว่าขั้นตอนนั้นทำให้เรารู้สึก

เพราะฉะนั้นทำให้ในครั้งต่อมาไม่ได้ไป

แล้วคุณตินเนี่ยก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการไกลเกลี่ยอีกครั้งหนึ่ง

ครับ ครับ อาญาตั้งแต่ต้นต้นเลยนะ อ่า

แพ่งที่เข้าเนี่ยเข้ามาต้นปีนี้ใช่ไหมคะ?

ก็ก็รู้สึกว่าที่ตัดสินใจมาในแพ่งเนี่ย
เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นชั้นอาญาแล้ว

ก็คิดว่าเราน่าจะคุยกันด้วยด้วยมิตร
เพราะเกือบเก้าปีที่ผ่านมาเราเราไม่ได้แทบไม่ได้คุยกันเลย

หรือจะเจอกับตัวผู้ปกครอง

โดยที่คำพูดนั้นไม่ได้เป็นคำพูดที่จะว่ากล่าวเลย

เจ็บทุกครั้งแต่เราแบบอยากจะพูดจริง

ถ้าเราไม่ได้พูดกันทั้งสองฝั่ง

คุณลอยอยากจะบอกเขาว่าให้อภัยเขาแล้ว

ถ้าเจอกันซึ่งเมื่อต้นปี

ในกระบวนการนั้นที่รู้สึกไม่สบายใจอีกเหมือนกัน

ก็ไปต่อไม่ได้ต้องยอมซะ

พูดคุยกันหรือเปล่าแค่คุณแสดงความจริงใจมาแค่นั้นก็จบ

อันนี้น่าจะเป็นนิยามไกลเกลี่ยง่ายที่เราเข้าใจใช่ไหม

แต่พี่สรุปถูกไหมคะคือคุณติงรู้สึกว่า
เหมือนกับในขั้นตอนการไกลเกลี่ยเรากลับได้ความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจ

จะบอกว่าหลังจากนั้นหลังจากที่มันไม่เกิดความไม่สบายใจ
ตินยังโทรหาทนายเขาเพราะตินไม่มีเบอร์ ทางคุณแม่และน้อง
เพื่อจะบอกความรู้สึกที่เราอยากบอก

ผมบอกหมดเลยว่าผมยินดีไปกินกาแฟกับน้องเขาด้วยซ้ำไป

ทำไมคุณรู้สึกเหมือนแบบมันยังติดค้างอะ
ทั้งที่คุณได้รับบาดเจ็บนะไม่รู้กี่ท่อนต่อกี่ท่อนนะกระดูกอะ
ผมไม่อยากให้เขาก็ไม่สบายใจแล้วเราไม่สบายใจ
ผมรู้สึกว่าการติดค้างกันอะผมว่าเนี่ยมันเนี่ยแหละมันไม่รู้ว่าผม
ความยุติธรรมที่มันน่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าในสังคมหรือ
มันมันเหมือนได้ยกภูเขาออกจากเราด้วยอะพี่ขวัญ
มันไม่ใช่แต่ไม่ได้อยากรู้จักกันนะเข้าใจ
เราไม่ต้องเป็นเพื่อนกันก็ได้แต่เราแค่อยากบอกเขาจริงๆอะไรเงี้ย

อืมคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์
คดีนี้มันถูกเปิดขึ้นมาโดยที่ข้อกฎหมายเป็นสัดส่วนน้อยกว่า
ที่คนรู้สึกจากข่าวรอบนี้นะคะ

แต่จริงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ตอนเริ่มเรื่องเนี่ย
ก็เป็นเรื่องความรู้สึกร่วมมากกว่าข้อกฎหมายเช่นเดียวกัน
เพราะไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
ตัดสินแล้วทั้งหมดเรียบร้อย

อันนี้ภาพไม่สวย แล้วการเจรจาเนี่ยไม่แสดงออกถึง

ที่ไม่เกี่ยวกับตระกูลเขาจริงมันไม่เกี่ยวกันเลย
มันไม่ได้ขึ้นจากฝั่งนี้นะ
ที่ขึ้นเกี่ยวกับราชสกุลของเขาเนี่ย
เพราะมันมีการกล่าวอ้างในการขอทุเลาการบังคับคดี
ตั้งแต่ชั้นอุทธรณ์นะครับไปขอกล่าวอ้าง
ซึ่งมันก็ไม่ควรจะอ้างเพราะราชกุลนี้
คนที่เกี่ยวข้องมันมีอยู่สามคนแค่นั้นเอง
มันไม่ได้ทั้งวงตระกูล ใช่ไหมครับ ค่ะ
พอรู้ว่าอ้างอย่างนี้ก็อารมณ์ร่วมอะอารมณ์ร่วม
การพิทักษ์ความถูกต้องของสังคมวันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ

เท่านั้นเองใช่ไหมผมอ่านแล้ว

คือวิธีการขอทุเลาคดีเอาอย่างนี้เนื่องจากมันเป็นคดีแพ่ง
วันนั้นขอความรู้จากหนึ่งในคุณพ่อของน้องที่เสียชีวิตนะคะ

ก็เลยถามบอกว่าเอ๊ะมันขั้นตอนมันอะไรยังไง

เขาอุทธรณ์เขาก็กลัวจะบังคับคดีเลย

เขายึดก่อนแต่ยังไม่ขาย

คือชนะนี่ไม่ได้ว่าชนะขาดแต่ชนะอาจจะค่าเสียหายน้อยลง
อะไรอย่างนี้นะเขาก็ขออย่าเพิ่งบังคับคดีเขา
เพราะมันมีคำพิพากษาแล้วบังคับคดีได้เลย
ขอให้สารแพ่งจบก่อนคดีแพ่งชั้นอุทธรณ์จบก่อนแล้วค่อยว่ากัน
แล้วเวลาดีการ์เขาก็อาจจะขอทุเลาอีก
แต่พอสารดีการตัดสินไอ้คำสั่งของทุเลามันจบ
หรือสารจะไม่อนุญาตให้ทุเลาก็ได้
ถ้าสารไม่อนุญาตทุเลาฝ่ายผู้เป็นโจทย์ที่ชนะคดี
ก็อาจจะตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี
แล้วยึดทรัพย์รอไว้ก่อนจนกว่าสารดีกาจะตัดสิน
แต่ยังไม่ขายยึดไว้เฉยห้ามจำหน่ายจ่ายโอน
อ่าอ่าเพราะว่ามันก็จะมีประเด็นหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมา

ทีนี้ไอ้คำร้องขอทุเลาเนี่ยมันพลาดไปนิดนึง
ถึงไปอ้างถึงตระกูลที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
ผมบอกไง ทีนี้ผมไม่รู้ว่า ราชสกุลทั้งหลายที่วันนี้จะแถลงหรือไม่แถลงเข้าใจค่ะ
ยินยอมให้เขาเขียนอย่างนี้หรือว่าทนายเขียนเอง

ถ้าจะอ้างอย่างนี้ต้องวงตระกูลเขายินยอมสิ

คือก็น้องเป็นหนึ่งในน้องและคุณพ่อคุณแม่เป็นหนึ่งในครอบครัว
ใช่แต่ทนายก็ไม่ควรเอาราชกุลมาอ้าง
ก็ถ้าอ้างก็อ้างแต่พ่อแม่มีตังค์
น้องมีตังค์มีทรัพย์สินขอให้ทุเลา

อาจารย์ขอนิดเดียวปกติแล้วเนี่ยนะคะ

สารนี้เลยคือลักษณะการอ้างในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะไม่ได้อ้างเรื่องฐานะความมั่นคงทางการเงินนะ

บางคนเขาจะแสดงหลักทรัพย์เขามีโฉนดมีที่ดินมีกิจ
การไม่ได้ไปอ้างวงตระกูลวงตระกูลมันตีเป็นราคาสินทรัพย์ไม่ได้
ไม่เคย ไม่มีผมไม่เคยเจอผมทำคดีแพ่งผมก็ไม่เคยเจอเขาจะอ้างเลย
เขามีทางชนะคดีและชนะคดีเนี่ยสามารถบังคับคดีกับเขาได้
เนื่องจากเขามีที่ดินอยู่ที่นั่นมีบ้านอยู่ที่มี ทรัพย์สิน อ้าวเหรอ
นี่คือการทุเลาการทุเลาหมายความว่าพร้อมจะชำระหนี้
แต่ไม่ใช่เอาวงตระกูลมาชำระหนี้ผมต้องบอกว่าอันนี้นะอะ
ผมไม่มั่นใจว่าวงตระกูลเขายินยอมให้เขียนอย่างนี้หรือเปล่า
หรือทนายความท่านเขียนเองผมก็ไม่ทราบ อืม มันมันอ้างสู้เราต้องอ้างว่ามีสินทรัพย์
ไม่ใช่อ้างชื่อเสียง สมมติจอมขวัญแพ้คดีจอมขวัญนะ
จำนวนมีชื่อเสียงเอาชื่อเสียงมาขายกินได้ไหมล่ะ
มาบังคับคดีได้ไหมไม่ได้ ตีเป็นราคาได้ไหม
ทีมราคานะ intangible นับไม่ได้ ค่ะ คุณผู้ชมคะเอาอย่างนี้
ชี้แจงก่อนในระหว่างจัดรายการตั้งแต่วันจันทร์ที่เราเปิดประเด็นขึ้นมานะคะ
แล้วก็วันอังคารเราจัดต่อเนื่องเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์แล้วเนี่ยนะคะ
ทางทีมงานได้โทรศัพท์ขอสัมภาษณ์ทางทนายความคดีนะคะ
อันนี้เส้นเรื่องหลักของที่เราทำข่าวเนี่ยคือคดีนะคะ
เพราะฉะนั้นเราติดต่อไปปลายสายเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งรับสายนะคะ
แล้วก็ขอปฏิเสธการให้สัมภาษณ์นะคะ
แล้ววันอังคารที่เราจัดเราก็ลองติดต่ออีกแต่ว่าติดต่อไม่ได้นะคะ
แม้กระทั่งวันนี้เราก็ติดต่ออีกก็ยังไม่ได้สายนะคะเดี๋ยวขอพักสักครู่
แต่ขอให้คุณผู้ชมได้ย้อนเข้าไปดู บางส่วนก่อนนะคะ
ของการแถลงข่าวในช่วงที่ผ่านมาเมื่อช่วงค่ำก่อนเข้ารายการเรานะคะ
ของทนายความประจำราชสกุลแล้วก็นั่งร่วมด้วยกับเลขาของราชสกุลค่ะ
ในส่วนของคดีเนี่ย เป็นเรื่องส่วนตัว
นะครับแล้วก็ให้ อยากให้ทุกท่านเข้าใจว่า แยกกันระหว่างส่วนตัวกับราชสกุล
ญาติพี่น้องคนอื่นเนี่ยเนื่องจากเทพหัสดินอยุธยาเนี่ย
เป็นราชสกุลค่อนข้างใหญ่นะฮะก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
นั้นก็อยากจะขอความเห็นใจและความกรุณาว่าเราเนี่ยไม่ได้มีส่วนเลยจริงๆนะฮะ
แล้วก็ราชสกุลเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยญาติพี่น้องเคยติดต่อให้น้องแพรวาเนี่ย
ออกมาขอโทษกับสังคม แล้วก็อย่างจริงใจเนี่ย
ไปบ้างแล้วแต่อาจจะด้วยสภาพจิตใจน้องหรือว่า
ณโอกาสที่ยังไม่เอื้ออำนวยนะครับวันนี้นะฮะ
เพื่อยืนยันเจตนารมณ์อันชัดเจนอีกครั้งของผู้ใหญ่ในราชสกุลนะฮะ
ก็เลยอยากจะเรียนไปถึงน้องแพรวา ผ่านพี่ๆสื่อมวลชน ทุกท่านนะฮะว่า
ถ้าอย่างไรก็ตามเนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วก็ขอให้น้องแพรวาเนี่ย
ออกมาขอโทษสังคมในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยอาจจะผิดพลาดไปแล้ว
ทำไปแล้วนะฮะด้วยความประมาทเลินเล่ออะไรก็แล้วแต่
แต่เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วก็ขอให้น้องแพรวาเนี่ย
ออกมาขอโทษสังคมเนี่ยด้วยความจริงใจ
เพื่อให้เกิดความสบายใจขึ้นในสังคมนะฮะ
ก็อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องแยกกันระหว่างประเด็นเส้นหลักของข่าว
ก็คือเป็นประเด็นเรื่องของคดีเป็นหลักนะคะแต่ว่า
ลูกต่อเนื่องคือเกิดจากเอกสารนะคะที่ใช้ในคดีด้วยมีการ
มีการอ้างอิงนะคะมีการอ้างอิงเพื่อขอทุเลาคดี
แล้วก็พูดถึงเรื่องของทางวงตระกูลนี่แหละนะคะ
อยู่ในเอกสารเลยทำให้เป็นประเด็นที่ถูกผนวกเข้ามา
สำหรับคนติดตามข่าวทีนี้ถามคุณแม่เสริมนิดนึงนะอาจารย์
เดี๋ยวกลับมาหาเรื่องของข้อกฎหมายคุณแม่คุณแม่ไปตอน
คุณแม่ไปสารทุกนัดต่อช่วงกลไกการไกล่เกลี่ย
คุณแม่ไปด้วยใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นโหคุณแม่ไปครบเลยเนาะ ไปค่ะ
ไปครบเลยนะอ่าคุณแม่เอ่ออย่างอย่างน้องตินเนี่ย
ตินจะรู้สึกว่าเขาไม่สบายใจในขั้นตอน ที่จริงๆน่าจะสบายใจที่สุดในการสู้คดีนะคะ ค่ะ
ของแม่แม่รู้สึกอย่างไรบ้างในการไกล่เกลี่ยหรือว่าพบหน้ากันแต่ละรอบ
แม่ก็รู้สึกว่าเขาไม่มีความจริงใจให้เรานะคะ เอ๊ะคุณแม่จอมขวัญขอยา
ย้อนกลับไปถามนิดนึงคือทุกครั้งที่ไม่ว่าจะในศาลหรือว่าข้างนอกเนี่ย
ทั้งหมดนะคะเจอน้องแพรวาเนี่ยทั้งหมดกี่ครั้งคะ สี่ครั้งค่ะ สี่ครั้ง
ในศาลกี่ครั้งคุณแม่ ในในห้องพิจารณาคดี อ่า ในศาลในศาลไหนคะ ศาลอาญามี
สองครั้ง แล้วก็ที่อ่า ที่ไกลเกลี่ยอีกสองครั้ง อ่า อ่า
อีกครั้งหนึ่งที่มาไหว้ แล้วก็ไปเจอที่ศาลเยาวชนตรงจตุจักรอีกครั้งหนึ่ง อ่า อ่า
สี่ครั้งซึ่งตัวน้องเนี่ยได้มาพูดกับญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็คนบาดเจ็บบ้างไหมคะ
ในขั้นตอนที่ได้เจอกัน ไม่มี ไม่มอง ไม่มีแล้วก็ไม่มอง คือเขาเขาก็ไม่มองเราอะ
แต่เรามองเขาแต่เขาก็ไม่มองเราอะไรอย่างเงี้ย อืม อืมอืม แล้วส่วนใหญ่คนที่พูดจะเป็นจะเป็นใครที่พูดคะ
ถ้าถ้าไม่ใช่ตัวน้องเขาพูด ทนายเหรอคะหรือไงหรือใครก็ไม่มีใครพูดเลยค่ะ ทนายทนายที่พูดกับเรา
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจพูดกับเรานะ ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าแม่นะอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ไม่ใช่อะ
ไม่ไม่มีอะมีแต่เขาพูดเปยแบบให้เราได้ยินให้เจ็บอย่างเดียวเนี่ย
คุณแม่เท่าที่จำได้ไหมคือประเด็นหลักเลยเนี่ยนะคะ
ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกติดค้างใจสำหรับวิธีการพูดไม่ว่าจะเป็นการเปลยให้ได้ยินหรือใดๆก็แล้วแต่
คือเรื่องของจำนวนเงินหรือเรื่องของอะไร ที่ที่ได้ยินแล้วรู้สึกค้างค้างคาใจ
เพราะทุกคนพูดถึงประเด็นนี้หมดเลย มัน ไม่รู้ค่ะความรู้สึกของฉันเหมือนกับเขาไม่
ไม่มีความจริงใจให้เราอะ ต้องถามว่าเปรยว่าไง
พูดไปแล้วไม่อยากพูดอีกนะคะอาจารย์ เชิญ ค่ะอาจารย์คือคือไม่ไม่ไม่มันจะบอก นิดนึงนะ
เวลาทนายเข้าไปเนี่ยทุกคดีแหละครับเขาจะเข้าไปคุยกับคู่กรณีคุยกันดี
เนี่ยนี่คือเริ่มต้นปกติเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วนะที่เข้าไป
แน่จริงอะไรมันไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้เข้าไปถ้าถ้าเป็นฝ่ายที่ต้องรับผิดชอบ
ก็จะเข้าไปคุยพอมีทางคุยกันได้ไหมจะเป็นไงแผลหายมั่งหรือยัง
คนนั้นเป็นยังไงงานศพไปถึงไหนโดยปกติสภาทนายเขาก็สอนอย่างนี้นะ
เขาสอนในการเจรจาน่ะเขาไม่ใช่บอกว่า อยากได้ไปฟ้องเอา
ทนายที่ดีๆเขาไม่ทำกันหรอก เขามี retest ไหมครับ หมายถึงทดสอบอีกครั้งอย่าง
แหมจริงเราก็ไม่อยากพูดถึงข้อขัดแย้งมากนักนะคะ
คืออยากให้มันจบดีแหละอยากให้มันจบดีแต่จะบอกว่าในระหว่างทาง
คือคำพูดลักษณะแบบนี้แหละที่ได้ยินใช่ไหมที่อาจารย์บอกว่าเขาไม่ค่อยทำกันในช่วง
โดยเฉพาะการไกล่เกลี่ย ใช่ไหมคะ แล้วมันเลย เจรจาไม่ได้
นี่คือสาเหตุของการเจรจาไม่ได้เพราะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกัน อืม
ทีนี้เรื่องขออนุญาตถามนะคะจริงไม่สามารถเปรียบเทียบชีวิตคนกับตัวเลขได้นะคะ
แต่ขออนุญาต เรื่องของตัวเลขค่ะคุณแม่ในระหว่างทาง
ไม่ว่าจะเป็นในห้องพิจารณาคดีหรือว่าขั้นตอนการไกล่เกลี่ยใดก็แล้วแต่
ตัวเลขเนี่ยถูกพูดถึงหลายครั้งไหมคะอืม
ว่า ได้เท่านั้นนะมีอยู่เท่านี้นะ ไม่มี
คือมีคือมีพูดอะไรบ้างไหมคะ ไม่มี
ลักษณะใดๆก็แล้วแต่นะ ไม่มีค่ะยืนยันกี่กี่ร้อย
ไม่มีการมาบอกว่าตัวเองมีหรือไม่มีไม่ได้พูด ไม่ได้พูด
อีกทีคือทนายมาแจ้งว่าทางนู้นอุทธรณ์นะทำอันนี้ต่อนะ
อะไรอย่างเงี้ยจนมันมาถึงแค่ตอนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาคือมีนาเมษานั่นแหละครับ
ที่เรามาเข้าไกลเกลี่ยในคดีแพ่งตรงชั้นดีกา ค่ะ
ใช่นั่นแหละที่ถึงเขาได้มาบอกว่าเขามีเงินก้อนหนึ่งเท่านี้นะอะไรอย่างนี้
ซึ่งอย่างคุณตินนะคะในช่วงวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
คุณแม่น้องแพรวาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อแล้วก็พูดถึงอสังหาริมทรัพย์
ครับ นะคะคำถามคือว่าในในขั้นตอนการสู้คดีหรือไกลเกลี่ย
ก็แล้วแต่เนี่ยเคยมีหลักทรัพย์ใดที่ตัวทนายอาจจะเป็นคนหยิบมา
ยืนยันเองหรือว่าตัวน้องติดตัวมาเองหรือคุณพ่อคุณแม่ ไม่มี
เอามาใช้เพื่อยืนยันให้ดูไหมคะ ไม่มี ไม่มีค่ะ ไม่มี จริง ไม่มีเลย
เพิ่งเพิ่งมาเห็นวันนี้ใน พร้อมกันกับ ไม่ได้ทราบมาก่อน ค่ะ ใช่ อ่าซึ่ง
ตอนนั้นที่มีการคุยกันเราก็ไม่ทราบว่าสถานะ
ไม่เคยมีการพูดถึงเลย ใช่ไหมคะเอ่อมีเงินก้อน ไม่มีครับ
ย่อมหรือลักษณะย่อยเพื่อเหมือนเป็นโทษนะคะ
ฉันใช้คำสินน้ำใจรักษาตัวเฉพาะหน้าก่อนนะ

แม่ทองพูนเหรอคะ ไม่มีค่ะ อืม สำหรับแม่เองไม่มี อาจารย์ แหมเรียนก็อึกอักคืออยากให้ทุกอย่าง
จบดีนะแต่ทีนี้ในขั้นตอนอาจารย์ ไม่ไม่พูดสิถาม
แต่จะบอกว่ามันมีวิธี คือคือการจะไกล่เกลี่ยเนี่ยก็อย่างที่ถูกแล้วเขาไปเนี่ยเขาต้องไปเยี่ยมก่อนไปพูดไปคุย งานศพก็ต้องไปไปคารแหมมันอึกอัก
โทษขอโพยซึ่งมันจะทำให้อีกฝั่งเนี่ย เขาเรียกว่าเคลมดาวเบาลง เบาลงนะเบาลงทีนี้แสดงว่าไม่มีนะครับหรือหรือค่ามนุษยธรรมอันนี้ไปใช้ก่อนอะไรก่อนเนี่ยรู้สึกมันไม่ไม่ได้พูดถึง
ใช่ไหมทีนี้คุณจอมขวัญถามว่าทรัพย์สินที่จะมาแสดงมันต้องมาแสดงอีตอนในขอทุเลานี่ไง
ไม่ใช่ตอนนี้มันไม่มีไงเอาเอาเอาราชสกุลมายุ่ง
ความจริงไม่ควรเอาเข้ามาควรจะบอกว่ามีทรัพย์สินอะไรที่ไหนที่
ที่ถ้าสู้คดีแล้วสามารถชำระหนี้ได้
หรือว่าบริษัทประกันบริษัทประกันเขาก็คงไม่มีปัญหาหรอก

บริษัทประกันนี่ก็คือหลักการทีนี้วิธีการแก้ปัญหานะ
เดี๋ยวผมบอกให้ว่ามันจะแก้ยังไงแล้วมันไปได้และได้เยอะด้วย

เอาแบบง่ายเร็วแล้วแบบไม่เดือดร้อนกันแล้ว

เพราะฉะนั้นอาจจะบอกได้ว่าตรงกันอย่างหนึ่งนะ
ว่าคือไม่ยืดเยื้อและไม่ต้องเข้าบังคับคดีนะ

แต่ทีนี้อาจารย์คะที่เป็นอสังหาริมทรัพย์แล้ว
แล้วประกาศขายเนี่ยอย่างนี้ก็ต้องรอเขาประกาศขายให้เสร็จก่อนผู้เสียหายถึงได้ หรือไงคะคือ ไม่จำเป็นเลยวันนี้นะ ฝากไปถึงน้องแพรวาฝากถึงตระกูลเนี่ยนะถึงพ่อแม่เขาไม่ใช่ตระกูลขอโทษครับขอโทษฝากไปถึงคุณพ่อคุณแม่น้องแพร
หรือว่าผมเห็นตอนนี้คนที่ออกมาเยอะที่สุดก็คุณธวัชชัยไทยเขียว

กระทรวงยุติธรรมกรมคุ้มครองสิทธิ์จะเป็นแม่แบบเป็นเป็นต้นแบบได้ไหม
เชิญทั้งสองฝ่ายมานั่งคุยกันก่อน
แล้วมีทรัพย์สินอะไรที่จะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นโฉนดอย่างเดียว

บางทีวันนี้ น้องแพรวาอาจจะต้องสละทรัพย์สินที่มีค่าของตัวเอง
คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องกระเป๋าใบแพงอาจต้องขายเครื่องเพชร
ต้องขายเอามากองให้ดูนะ

ทำไมผมถึงบอกให้มากองและหาคนจัดการทรัพย์สิน
ตกลงกันเลยผู้เสียหายกี่คนได้คนละเท่าไหร่
ถ้าเราขายกองนี้ได้เราแบ่งไปตามส่วน
ไม่ใช่ให้คนนั้นหมดให้คนนี้หมดไม่ใช่นะ
เพราะว่าถ้ามันไม่พอต้องแบ่งตามส่วนเหมือนกับคดีล้มละลายเนี่ย
แบ่งไปตามส่วนก่อนก้อนหนึ่งเพื่อชดเชยค่าเสียหาย
ส่วนจะตกลงลดค่าเสียหายลดดอกเบี้ยหรือไม่ลดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องนั้นผมไม่ก้าวร่วงจะเจรจากันยังไง
แต่ทำอย่างนี้แล้วเอาโฉนดที่ดินมาว่า
เหตุผลที่ไม่ต้องการให้ขายทอดตลาดโดยกรมบังคับคดีเพราะอะไร
ขายแล้วเวลาซื้อขายกันมีการต่อรองราคาที่ถูกลง
ราคาที่ถูกลงถูกลงไม่พอยังต้องเสียค่าธรรมเนียมในการขายอีกสาม
คือคือวันนี้ผมฟังดูเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็ก็ขอความจริงใจในการ
ให้คุยกันให้คุยกันเพื่อเพื่อยุติปัญหาทั้งหมด อย่างที่อย่างที่บอกคือ
ริงแล้วตั้งแต่จันทร์อังคารที่เราถ้าถ้าเราฟังนะคะเราฟังมาเรา
เราจะรู้ว่าจริงมันเป็นปัญหาที่มากที่สุดไม่ใช่ตัวเงินหรอกค่ะ
มันเป็นปัญหาที่ความรู้สึก มันเป็นปัญหาที่ความรู้สึกมันเกือบเก้าปีเต็มนะคะ ครับผม
แล้วก็ตลอดระหว่างทางอาจจะรู้สึกว่าเหือดแห้งไปหน่อย
ขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา อาจจะพูดแทนบางคนได้เนาะ

คุณผู้ชมคะสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้อย่างหนึ่งอย่างน้อยคือเห็นตรงกันคือว่า
ไม่ควรจะเข้าสู่การบังคับคดีนะคะเร็วที่สุด
คิดว่าเจ้าภาพน่าจะมีเยอะแล้วอาจจะเป็นกระทรวงยุติธรรมนั่นแหละ
ซึ่งท่านรองธวัชชัยไทยเขียวนะคะท่านรองประหลัด
ตอนแรกเราจะขอสัมภาษณ์ท่านนะคะแต่ขออภัยค่ะเวลาไม่พอแล้ว
แต่ท่านก็บอกว่าไม่ต้องห่วงคือว่าการที่จะให้กระทรวงออกไปก่อน
มันมันทำไม่ได้ระเบียบมันทำไม่ได้แต่ถ้าให้เป็นผู้เหมือนกับไปเป็นผู้ช่วยเหลืออะไรเงี้ย อ่า ไม่ได้ไม่ได้ ครับ
มันทำได้อยู่แล้วเรื่อง ได้ได้มันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วล่ะเป็นหน้าที่ของเขาที่กระทรวงจะต้องทำอะ
อาจารย์คือเรื่องนี้คือจะจบอาจารย์ลองประเมินได้ไหมคะ
ว่าอีกสักเขาต้องรออีกกี่เดือนกว่าเรื่องนี้มันจะจบมันต้องเก้าปีเต็มไหมเนี่ย
ไม่ถึงอะไม่ถึงอะเวลาเราบังคับคดีได้ภายในสิบปี
แต่ถ้าทำอย่างที่ผมว่านะ แล้วแล้วทางฝ่ายน้องแพรวาเขามีการออกมาขอโทษ
ขอโพยมาพูดมาคุยกับฝ่ายผู้เสียหายดีๆเนี่ย สังคมไทยเป็นสังคมที่ให้อภัยเสมอ
อาจจะมีคนใจบุญสุนทานที่ดินเนี่ยที่ดินที่มีอยู่คำถามผมยังติดใจอยู่นิดนึง
ที่ดินที่จะเอามาให้เนี่ยประเมินราคาหรือยังว่าเท่าไหร่

ไม่จำเป็นละถ้าถ้าที่ดินคนเจ้าของที่ดินเขาพร้อมจะยกให้พร้อมจะขายเนี่ย
เอามาได้เลยจะเป็นคนของคนนู้นของคนนี้อันที่หนึ่ง

จำเป็นไม่จำเป็นเขาบอกยินดีจะเอาขายที่ดินนี้ไปชำระหนี้ก็ได้ประการที่หนึ่ง
ประการที่สองเนี่ยเราอยากรู้มันเสร็จเร็วหรือไม่เสร็จเร็วเนี่ย
ขอประเมินราคาที่ดินก่อนได้ไหมเนื้อที่กี่ไร่ราคาราคาครบยี่สิบหกล้านไหมสามสิบล้านไหม
หรือขายได้แค่สิบล้านมันจะตอบได้
สมมุติถ้าราคาที่ดินตรงนี้มันอยู่ใกล้รถไฟฟ้าที่กำลังจะเปิด
มันขายได้แน่นอนหกสิบล้านไอ้นี่จบ จบเร็วด้วยเพราะมีคนอยากซื้อ ค่ะ
หรือจริงหรือแม้กระทั่งผู้เสียชีวิตไปแล้วก็แล้วแต่ละครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะ
คือนอกเหนือจากค่าเสียหายคือชดเชยแล้วจบเลยหรือว่าโทษค่ะอาจารย์
คือ อย่างตินเนี่ยถ้าไม่ได้ใส่สูตรเราจะเห็นร่องรอยจาก
เออ เจ็ดแปดปีที่แล้วของเขาตามร่างกาย
ผมว่าอันนี้ก็เป็นประโยชน์ให้กับชาวบ้านที่เวลารถชนรถเฉินกันนะ
ขออนุญาตอ่านเพราะไม่ค่อยไม่มีคนได้ใช้
มีใช้ครั้งเดียวใช้กับที่กรณีระเบิดท่าเรือคลองเตย
สารตัดสินแล้วต่อมามีป่วยเจ็บเพิ่มก็ใช้มาตราสี่
สิทธิเรียกร้องอันเกิดจากมูลละเมิดท่านว่าขาดอยู่ว่า

อันนี้ก็ยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ศาลสั่งเพิ่มได้อีก ไม่ได้ทำ ติ ตินยังต้องไปหาหมออยู่ไหมคะ แบบประจำต่อเนื่องอย่าง ตอนนี้ ตอนนี้ไม่แล้วครับแต่ว่าหมายถึงว่าตอนที่เรายื่น
สารอะเราก็รวบรวมแค่แค่ณเวลานั้น ใช่ซึ่งมันก็นานมาแล้วมันก็สี่ห้าปีมาแล้วใช่ แต่หลังจากนั้นเราก็เราก็ ที่รักษาตอนนั้น ครับ
มีไปแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ทำ อ่า อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ อืม ไม่มีนะคืออยาก
อยากให้คุยท่านธวัชชัยไทยเขียวก็จะมาจัดการหน่อยแล้วกัน รัฐต้องลงมา ช่วยวันนี้รัฐต้องลง มาช่วยเพื่อให้เกิดอย่างที่ท่านนายกว่าให้เกิดสมานฉันท์ในในในสังคมให้ได้ ท่านท่านตกใจค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ราชกุลเสียหายนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาทำนะมีคนทำให้เสียเพราะใช้มาอ้างอันที่หนึ่ง
อันที่สองฝั่งนี้เองเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยไม่ได้ติดใจอะไรมากมาย

หรือว่าถ้ายังต้องรักษาเพิ่มก็ขอสารเพิ่มอีกก็ได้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

ก็แค่ ทนายเรา ไปกับทนายก็ได้หรือแบบแค่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาล
แค่นั้นก็พออย่าผลักเราไปในทิศทางอื่นเลยที่มันจะนานกว่านี้
ซึ่งเมื่อตอนเที่ยงก็รู้สึกขอบคุณที่คุณแม่เขาพูดเหมือนกันว่า
ไม่มีความตั้งใจจะให้ไปในการบังคับคดีหรือฟ้องล้มละลาย
อันนั้นก็รู้สึกดีถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ในในรอบเก้าปีที่เจอมาก็ขอบคุณแล้วกันครับ
มันเป็นมิติที่แปลกนะคะคือผู้เสียหายมี มีคำพูดแบบนี้ออกมาโอเค
ไม่เป็นไรแต่คือเราเราวางได้แล้ว
เราก้าวข้ามได้แล้วเราให้อภัยได้แล้ว
นะคะอาจารย์ค่ะวันนี้ขอจบรายการแบบนี้เลย
เพราะว่าเรายังอยากให้เขาไปต่อเนื่องกัน

ไม่ให้หายไม่ให้หายไม่ให้ห่างไปแล้ว
คดีนี้คิดว่าควรจะจบในช่วงวันสองวันนี้แล้วเนาะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณแม่ที่มาเล่าให้ฟังอีกครั้ง
แล้วก็ขออภัยที่ที่ชวนพูดอีกเรื่องนี้
ตินก็เช่นเดียวกันที่ต้องพูดถึงเรื่องเดิมๆซ้ำๆ

คุณผู้ชมยังชมรายละเอียดได้อีกเยอะเลยนะคะ